เพราะว่าเราจะไปดูเรื่องเกี่ยวกับฟืนไฟ

ฉันเชื่อว่าหลายคนเคยผ่านการเรียกได้ว่าเป็นการซ้อมหนีไฟ
หรือว่าการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
เหตุด่วนเหตุร้ายต่างที่มันเกิดขึ้น
ต้องผ่านการอบรมหรือฝึกฝนกันมาบ้างแหละ
แล้วจะพาไปดูน้องคนนี้หน่อยว่าเขา มีความรู้สึกยังไง
เมื่อไฟมันต้องดับแล้วมันทำยัง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยสติไม่มี
นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะอาการเหมือนที่ฉันเมื่อกี้เลยค่ะจริงๆปิดโอ๊ยปิดจะปิดยังไง

ติด แล้ว เฮ้ยเป็นใครก็กรี๊ดค่ะคุณ ได้ แล้ว
คือบางทีเขาจะมีในช่วงของการอบรมเรื่องการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
แล้วก็มีการสาธิตวิธีดับเพลิงใช่ไหมคะจากถังแก๊ส
ถ้าเกิดกรณีแบบนี้น้องจะทำยังไง
แล้วก็จะมีการเรียกตัวแทนออกมา
นั่นแหละมันเป็นชั่วโมงที่แบบกดดันลึก